คุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดหลวงปู่หก
หลวงปู่ฮกท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของชมบุรีเลยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลประกาศเตือนกัน
ประชาชนที่จะไปที่วัดแห่งนี้
ที่จะไปร่วมทำบุญกระถิ่นของวัดหลวงปู่หก
หรือว่าวัดราชเรืองศุกร์นะครับ
ก็เขาบอกว่าเตือนกันนะ
อย่าเอาซองกระถิ่นปลอมไปเรียรายเงินทำบุญ
และใครที่เจอซองกระถิ่นปลอมแบบนี้

เดี๋ยวนี้เขาปลอมไปถึงซองกระถิ่นแล้วเหรอ?
ปลอมสิครับปลอมไปถึงเครื่องรางวัตถุมงคล
ที่จะมอบให้ผู้ที่ร่วมทำบุญด้วยนะฮะ
นี่คือข้อความในเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่า

มีสะพานบุญได้นำพระปิดตาไปแจกให้กับผู้ร่วมทำบุญกระถิ่น
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย

พระรุ่นเสือน้อยต่างหาก
ไม่ใช่แจกพระรุ่นปิดตานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ยังวัดราชเรืองศุกร์หรือว่าวัดหลวงปู่ฮกตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ

กับนายนิสันเอื้อนจิตอายุ สี่สิบแปด ปี

เพื่อนำเงินมาสมทบทุนสร้างอุโบสถในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
แต่กลับเพราะว่ามีคนนำซองจากวัดไปแจกกันแล้วภายในตลาดใหม่
และเขตตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี
ซึ่งซองทำบุญที่นำไปแจกนั้นเป็นซองกรรมการ
ก็ต้องใส่ซองคนละ๑๐๐บาทใช่ไหมครับ
เป็นกรรมการเนี่ยนะฮะโดยจะได้รับพระปิดตาที่อยู่ในซองไปด้วย
กรรมการวัดแห่งนี้บอกว่าไม่เป็นความจริงอย่าหลงเชื่อ
ใครที่เอาซองเหล่านี้ไปแจกรวมถึงบอกว่ามีพระปิดตาแจกเนี่ย
อย่าหลงเชื่อนะท่านผู้ชมนะครับ
และทำให้ประชาชนกรรมการวัดบอกไม่เป็นเรื่องจริง
และอาจจะทำให้ประชาชนที่เลื่อมสายศรัทธาเกิดความสับสน
อยากให้ผู้ที่ทำแบบนี้หยุดพฤติกรรมเพราะมันบาป
อ้าวชี้แจงกันหน่อยครับท่านกรรมการวัดครับ
ตอนนี้ที่ทราบข้อมูลมานะครับก็คือเป็นซองกรรมการนะฮะ
ซองกรรมการที่เอาไปจากวัดจริงๆเป็นซองจริงๆเป็นใบ กฐินจริงๆนะครับ
เป็นซองกรรมการหนึ่งร้อยบาทแล้ว เขานำพระปิดตาซึ่งไปทำขึ้นมาเองนะฮะ
พระปิดตาเก๊นะครับ เป็นเนื้อสีดำๆคล้ายๆอย่างของที่วัดนะฮะ
แต่ว่าเป็นปลอมนะครับแล้วก็นำไปใส่ในซองนำไปแจกแม่ค้าแถวตลาดใหม่ชนบุรีนะฮะ
ที่ว่าตอนนี้โดนกันเยอะนะครับไม่ใช่พระปิดตาครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วการที่กฐินปีนี้ออกนะฮะจะได้รับเป็นเหรียญเสือน้อย
กฐินนะฮะจะเป็นเหรียญเสือน้อยนะฮะ ไม่ใช่เหรียญไม่ใช่พระปิดตาอย่างที่เขานำไปแจกกัน
เออนะครับคนละรุ่นกันนะฮะ แสดงว่าที่จะมาแจกพระปิดตาเนี่ยเป็นซองปลอม ค่ะ
เป็นของปลอมเป็นคนแอบอ้างนะครับขณะที่นายคทาวุฒิขันแก้วผู้โพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วก็ประธานจิตอาสาวัดบอกว่าอยากให้ผู้ที่ทำแบบนี้เนี่ยหยุดพฤติกรรมเพราะมันเป็นบาปจริงๆ
และหลวงปู่ฮกนำหลวงปู่ฮกเนี่ยไปเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะครับอย่าทำแบบนี้อีกเลยนะครับ
นี่แหละครับสำหรับประชาชนที่ไม่มั่นใจ
ซองกระถิ่นที่ได้รับเป็นของวัดหรือไม่ก็โทรสอบถามได้
ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ
ติดต่อวัดราชเรืองศุกร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์
ส่วนนี้นะฮะก็คือหลวงปู่หก
หลวงปู่ฮกเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนาแล้วก็สายเมตตา
แล้วก็ตอนนี้ก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมา
เพื่อที่จะหาทุนไปสมทบในการจัดสร้างพระอุโบสถ
คือพระอุโบสถหลังเก่าค่อนข้างจะเก่าสุดโสมแล้ว
แล้วก็ตอนที่พระแต่ละรูปท่านทำพิธีกรรมบนพระอุโบสถ
ก็กลัว กลัวจะพังเสียหายลงมา ตอนนี้ก็เลยได้แรงใจแรงศรัทธาใช่
จากประชาชนนะฮะในการที่จะร่วมสมทบทุน ทำกฐิน
ในสิ้นปีนี้นะครับเพื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ